การจราจรก็หนาแน่นติดขัดเลย
เพราะว่าขวางถนนอยู่หลายช่องทางจราจรเห็นไหมฮะ
นี่สิบโมงเช้านะครับสิบโมงเช้า
ตำรวจทางหลวงไปตรวจสอบที่เกิดเหตุบนถนนมอเตอร์เวย์

การจราจรติดขัดเป็นทางยาวหลายกิโลเมตร

นี่ครับต้องเอาทรายมาปูเอาไว้
ผู้เสียชีวิตคือนายสามารถแทร่โค้อายุสี่สิบแปดปีครับ

ส่วนรถตู้ของผู้เสียชีวิตพลิกคว่ำอยู่ใกล้กัน
นอกจากนี้ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
อีกห้ารายกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลไปแล้ว

คุณผู้ชมบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ล้มตะแคงอยู่
แล้วก็มีรถเก๋งอีกสองคันได้รับความเสียหาย

บอกว่าผมก็ขับมาของผมเรื่อยนะ
อยู่ดีคันหน้าชะลอตัว
เบี่ยงเข้าช่องทางด่วนเขาหักหลบ

มีรถเก๋งคันหนึ่งพุ่งมาชนเต็มแรงเลย
แล้วมีการชนต่อต่อปั้งกัน

จนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บถึงห้าคน

ตำรวจระบุว่าขอตรวจสอบกล้องวงจรปิดก่อนนะครับ

เดี๋ยวดำเนินคดีไปครับ